ก้อนหินใส่รถจนรถได้รับความเสียหาย

จนรถพังแล้วก็ไม่ทำกับรถแท็กซี่คันเดียว

นี่ค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ

บางทีก็เอาก้อนหินทุ่มใส่
บางคันก็เอาไม้ตีกระจกไปแบบเต็ม

คนขับแท็กซี่กับชาวบ้านในพื้นที่

มีคนขับแท็กซี่บางราย

เดินมาแบบเนี้ยดูสิคะ แล้วดูในมือเขานะ

เกิดขึ้นที่ถนนกาญจนาพิเศษก่อนถึงตลาดสมบัติบุรีช่วงเย็น ยี่สิบห้า ตุลาคม

ผู้เสียหายเขาเอารถไปจอดเอาไว้ที่สพบางบัวทองนะคะ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแท็กซี่คันแรกเป็นสีเขียวเหลืองใช่ไหมคะ
ถูกทุบกระจกหน้าแตกคือก็คือกระจกฝั่งคนขับ
คันที่สองแท็กซี่สีชมพูถูกทุบกระจกหน้าแตกกระจกหลังก็แตกทั้งบานเลย
แล้วก็ด้านในมีหลักฐานที่เป็นไม้ที่เอามาทุบรถด้วยค่ะ
คุณน็อตค่ะอายุสามสิบสามปีเป็นเจ้าของรถแท็กซี่สีส้ม
เขาขับหนีนะคือเขาเห็นผู้ชายคนนี้เขาเลยต้องขับหนีนะคะ
คุณน็อตเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้

พอมาถึงจุดเกิดเหตุพบผู้ชายในคลิปยืนถือก้นหินอยู่เลย
เหมือนกำลังจะคว่างไปที่ถนนก็เลยชะลอรถเปิดกระจก
ถามว่าเครื่องทำไม
ผู้ชายในคลิปตอบมาว่ายังไงรู้ไหมคะ
แล้วปลาโดนรถมึงหรือยังอะนี่สวนกลับมาแบบนี้
แล้วตัวคุณน็อตนะคะบอกว่าสภาพเหมือนเหมือนคนเมายา
ผู้ชายคนนี้ดูเมาอะก็เลยพยายามจะหนีนะคะขับแท็กซี่หนี
แต่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่อีกต่างหาก
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอบางบัวทองก็เลยเพิ่งมารู้
ว่ามีรถแท็กซี่หลายคันที่ได้รับความเสียหาย
ก็คือที่สพบางบัวทองขออภัย
นายอภิษฎค่ะอายุยี่สิบแปดเป็นเจ้าของรถแท็กซี่สีชมพู
บอกว่าก่อนหน้านี้รถของพี่ชายก็ถูกปาก้อนหินใส่
กระจกหน้ารถกระจกแตกทั้งบานเลยก็โทรตามให้เขามาช่วยพอตามตัวเจอเนี่ยเหมือนก็ทะเลาะกันอะนะคะแล้วผู้ชายคนนี้เขา
ถือไม้วิ่งเข้าไปบนรถคือกระโดดขึ้นไปหลังคารถเลยค่ะแล้วก็เอาไม้ฟาดตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปหลังจากนั้นผู้ชายที่ก่อเหตุก็หลบหนีไป
นี่ไม้ก็ยังแบบอยู่ในรถเลยนะคะ
ตัวคุณอภิษฎกับพี่ชายก็ตามไปถึงบ้านของผู้ชายที่ก่อเหตุนะ
ไม่ได้เนี่ยครับ พอตังค์ไม่ได้อารวาสอะไร
ครับแล้วนอกจากรถที่ที่เอ่อที่เราเห็นว่าขี่รถที่จอดอยู่ข้างทางมีคันอื่นโดนด้วยไหมพี่ ไม่มี

ตำรวจสพบางบัวทองบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะผู้ก่อเหตุก็อยู่แถวนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุ
แต่ว่าล่าสุดทีมข่าวของเราเจอแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกคุณแม่ว่าคุณน้ำก็แล้วกันนะคะ
อายุเจ็ดสิบห้าแล้วอะค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังดูนะคะว่าคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ก็ป้าก็บอกแล้วว่าป้าไม่มีใช้ ก็เอาเข้าติดคุกก็แล้วกันก็แค่นี้ ไปใช้กันเลยนั้น

เมื่อวานนี้มาแต่วันนี้ยังไม่มาก็ว่าถ้ามาแล้วก็จะมีหมายจับ

อืมแล้วเสพยาไหมเอาจริงถาม
เสพไหม ขอนอกเรื่องดีกว่า ขอนอกเรื่องคือเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนอัน นั้นไม่เกี่ยวกันอืม ครับ
แต่ไม่เกี่ยวกับเราเสพยาจนคุ้มคลั่งนะ

เอาเรื่องคือแปดคนเขามาจะมาทำร้ายผม
บุกรุกพื้นที่ป้องกันตัว

และผู้ชายคนนี้ค่ะเสื้อสีส้มขาวเนี่ยค่ะ

จากทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ได้คุยด้วยนายอนุวัฒน์อ่อนหวาน

คุณผู้ชมว่ายังไงคะเขาตอบนักข่าวของเรา

แต่งั้นก็หมายความว่าตำรวจก็ยังไม่จับเนอะพี่อุ๋ยเนาะ หรือยังไงคะ ก็ จะแจ้งข้อหาแล้วปล่อยมาหรือเปล่า
คือเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ย

ถูกแปดคนใช่ไหมไหนเอาเสียง

บอกไม่มีเงินชดใช้เพราะว่ารถแท็กซี่เสียหายหลายคัน
ทีนึงนะ ไปใช้กันเลยนั้น เนี่ยใช่ไหมเขาบอกอะไรนะ

เสพไหม ขอนอกเรื่องดีกว่า
ขอนอกเรื่องคือเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนอันนั้นไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกับเราเสพยาจนคลุ้มคลั่งนะ แต่ ครับผมไม่เกี่ยว

เอาเรื่องคือแปดคนเขามาจะมาทำร้ายผม
บุกรุกพื้นที่ป้องกันตัว
ยอมรับในเรื่องของทรัพย์สินที่เสียหาย

อนุวัฒน์เลยบอกโอ้ยคนละเรื่องกันผมขอแยกส่วนตอบ
เอาเป็นว่าผมเนี่ยป้องกันตัว แล้วใครไปทำร้ายอนุวัฒน์น่ะ แล้วมีทรัพย์สิน
เพราะสุดท้ายก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย ทางแท็กซี่นี่แหละ ยุ่งเลยทีนี้พอคุณแม่คุณแม่
ต้องเห็นใจแกในมุมหนึ่งคือแกก็เจ็ดสิบห้าใช่ไหม ใช่แล้วแกบอกแกก็ไม่มีสตังค์
ไปชดใช้ อ่า มันเจอบ่อยนะอย่างนี้มันจะทำยังไงใช่ไหม ค่ะ